มาต่อบ้านนี้เลยดีไหมจ๊ะสำหรับแมทพิรณีค่ะมีข่าวลือหนาหู
เหลือเกินบอกว่ากำลังจะแต่งงานอ้าวแล้วแต่งกับใครตอนนี้เขาคบกับ
ก่อนหน้านี้เนี่ยคุณสงกรานเตชะนรงค์ออกมาเคลียร์
แล้วว่าไม่ใช่ความจริงยังไม่ได้แต่งนะคะแต่ใครที่ยังรอฟังจากปากสาวแมท
เมื่อวานนี้ค่ะเขางานเปิดตัวละครลิขิตรักข้ามดวงดาวคู่กันกับณเดชน์
เจ้าตัวก็มาร่วมงานในฐานะนางเอกของเรื่องนะคะสำหรับละครเองเธอบอกเลย
ลุ้นเรตติ้งอยู่เหมือนกันเพราะว่าก่อนหน้านี้มีกระแสด้านลบเยอะ
หลายคนบอกว่าเห็นแมทปุ๊บจะเปลี่ยนช่องเลยนะคะแต่ตอนนี้เธอบอกว่าดีใจที่คนเริ่มเปิดใจแล้ว
อยากจะดูผลงานของเธอมากขึ้นจากกระแสข่าวด้านลบก่อนหน้านี้นะคะส่วนเรื่องแต่งงานเธอจะว่ายังไง
แต่งจริงไม่จริงไปฟังแมทจ้า รวมไปถึงที่แฟนละครเริ่มเปิดใจให้เธอแล้วค่ะ

แมทว่าเกรงใจนักแสดงทุกๆท่านที่ยืนอยู่ตรงนี้ถ้าเกิดว่าเรามีโอกาสเดี๋ยวเราเดี๋ยวเราไปสัมภาษณ์กันส่วนตัวดีกว่า
เพราะว่าตรงนี้เป็นงานเปิดตัวละครไว้ว่าน่าจะเหมาะสม
แต่แต่ตอนนี้ยัง ไม่มีข่าวดีให้เราได้ยิน มากกว่า

งนะคะแต่เข้าใจน้องแหละ

จุกอยู่นะคำตอบนางก็เหมือนแบบว่า
ดูสถานการณ์ด้วยจ้ะเข้ามางานเปิดตัวละคร

นี่พระเอกของเรื่องณเดชน์คุกิมิยะนะคะ
กับประเด็นเรื่องที่หลุดปาก

รวมไปถึงเพิ่งควงกันไปไหว้พระที่พม่าด้วย

เพราะว่าณเดชน์เองก็ไม่สะดวกสัมภาษณ์เหมือนกัน
เก็บไว้อีเวนต์หน้าดารานี่เก่งนะเออ

ไม่เป็นไรก็รออีเวนต์หน้ากันต่อไป
ใช่แล้วก็รอดูละครละกัน
ละครเช้าแห่งปีของเขาเนี่ยแหละนะคะ